หลังจากที่มีเหตุการณ์เสือดุสิตพาพวกไปปล้นบ่อนพนันย่านสะพานใหม่นะครับ
จนต้องมีการกวาดล้างปราบรามกันล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ได้รับแจ้งข้อมูลและคลิปภาพจากชาวบ้านย่านหนองจอก
บอกว่ามีการลักลอบเปิดบ่อนพนันที่นี่ เจาะประเด็นจากรายงานครับ
นี่คือคลิปภายในบ่อนการพนันแห่งหนึ่งย่านหนองจอก
มีตู้สล็อตหยอดเหรียญกว่าสิบตู้
ชายหญิงคนวัยทำงานรวมถึงผู้ปกครอง

และเด็กที่มาเล่นด้วยตัวเองเดินเข้าออกหลายรอบ
อกจากนี้ยังมีการพนันอีกหลายรูปแบบ

คลิปนี้มีผู้ส่งมาให้กับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เพื่อต้องการร้องเรียนว่าในพื้นที่มีการลักลอบเปิดบ่อน
ทีมข่าวจึงลงพื้นที่ตรวจสอบย่านน้องจอก

พบว่าบ่อนนี้อยู่ภายในชุมชนจริง

อีกทางเป็นช่องทางเดินกว้างประมาณสองเมตร

ลักษณะเป็นเหมือนโกดังแบ่งออกเป็นส่วน
มีห้องสำหรับเล่นสนุกเกอร์หยอดเหรียญห้าห้อง
ห้องเล่นพนันตู้สล็อตอีกหนึ่งห้อง
และห้องเล่นไพ่ไฮโลอีกหนึ่งห้องใหญ่
มีลักษณะเป็นห้องปิดทึบประตูเข้าออกเป็นประตูเหล็ก
ทีมข่าวไม่สามารถเข้าไปในห้องนี้ได้
เพราะมีกาดเดินตรวจตราตลอด
แต่ละคนจะแต่งกายคล้ายตำรวจนอกเครื่องแบบ

มีร้านอาหารและเครื่องดื่มขายข้างในด้วย
ทีมข่าวพูดคุยกับนักเสี่ยงโชค

ส่วนมากคนที่มาเล่นจะเป็นคนในพื้นที่
และนักเสี่ยงโชคที่ตระเวนเล่นไปตามบ่อนต่างๆ

สามารถจุนักเสี่ยงโชคได้ร้อยกว่าคน

มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครเพียง สี่ร้อยห้าสิบ เมตร
ห่างจากป้อมตำรวจสนหนองจอกเพียงสองร้อยสิบเมตร

นายเดชากิติวิทยานันทนายความ
เปิดเผยว่าบ่อนพนันในกรุงเทพมหานคร

ทั้งบ่อนเล็กบ่อนใหญ่ซึ่งผิดกฎหมาย
แต่บ่อนมีการจ่ายสวยหรือเรื่องผลประโยชน์
ทำให้สามารถเปิดเล่นพนันได้

เคยมีลูกความเขาเล่าให้ฟังเนี่ยมันสังเกตง่าย นะคุณทำบ่อนเนี่ยคนก็เยอะพลุกพล่านที่จอดรถร้านขายของโกยตุง

มีแต่ผู้กำกับไม่รู้นะครับมันเป็นไปไม่ได้
แล้วก็หลายท้องที่ในกรุงเทพมาเยอะแยะ
ผลประโยชน์ไงคนเปิดบ่อนมันก็ได้ผลประโยชน์
ไอ้เจ้าหน้าที่บางคนบางท้องที่

แล้วจะให้หมดหมดแล้วจะรับสวยที่ไหนล่ะ

ที่มันทำให้สังคมตั้งคำถามว่า
เอ๊ะพวกนี้ไม่ถูกพักราชการไม่ถูกไล่ออก
เพราะว่ามีการส่งข้างบนหรือเปล่าเขาตั้งคำถาม
หวังว่าสิ่งที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเปิดโปรง
คงได้รับการตรวจสอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ไม่ปล่อยให้เป็นอบายมุกมอมประชาชนต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน